มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่ผู้แคร์สระบุรี
ชาวบ้านเขาขอให้สื่อมวลชนอย่างเราเนี่ยช่วยตรวจสอบให้หน่อยก็แล้วกัน
เพราะชาวบ้านบอกไม่สบายใจสมเนรรูปหนึ่งเพิ่งมาบวชอยู่ที่วัด
แล้วในกุฏิเนี่ยลักษณะทำเป็นโอ้โหอนาจักรทรงเจ้าเข้า
ทรงนับถือเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้ใบ้หงใบ้หวยพาคงพาคนมาเอาโควงโควิดอีก
แต่ดูเหมือนว่าเจ้าอาวาสจะไปให้ท้ายสามเณรหรือเปล่า
ถึงขั้นที่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสไปเตือนเนี่ยสมเนรยืนเถียงเลยนะฮะค่ะอ่า

ว่าให้เราออกไปเลยออกภาษาออกไปเลยอย่างนี้ ไม่เคยว่าเลยว่าออกพรรษาออกไปเลย
นี่ค่ะคือชาวบ้านบอกไม่สบายใจ

ผู้ช่วยเจ้าวาดท่านก็มาเตือนสมเนรก็เถียงเลยในคลิป
นี่ชื่อสมเนรเป๊กกี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะแต่ว่าเราฟังความให้ทุกฝ่ายนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอฟังนะฮะเอาเป็นว่าชาวบ้านบอกว่า
สมเนรเป๊กกี้เนี่ยมาบวชที่วัดแห่งนี้ แต่มาตั้งลักษณะเป็นสำนักทรงนะ
มีพวกบายสีมีโต๊ะหมู่บูชาเทพเจ้ามีคนเข้าออก
จะขอสร้างกุฏิใหม่ทั้งที่กุฏิก็มีอยู่หลายหลังที่วัด
วัดแห่งนี้คือวัดผู้แคร์ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ชาวบ้านเขาบอกไม่สบายใจยิ่งเห็นคลิปนี้โอ้โหธรรมเนรแบบ
ไม่ยอมเลยขนาดพระผู้ใหญ่ในวัดมาเตือนไม่สนใจเลย
เจ้าวาดให้ท้ายหรือเปล่านี่นะฮะ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดผู้แคนนะครับท่านผู้ชมครับที่สระบุรี
นี่ฮะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านก่อนนะผู้ใหญ่บรรณกรเนธสว่าง
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะ ผู้ใหญ่ บรรณกรบอกกับเรานะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ได้รับแจ้งจากทางวัดผู้แคร์
สามเณรที่อยู่ในคลิปตั้งตัวเป็นผู้วิเศษใบ้หวย
ชอบไปทักญาติโยมบอกว่าโยมดวงไม่ดีมีเคราะห์นะ

กุฏิก็มีพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาเทพเจ้าอะไรแบบนี้
ซึ่งมันไม่ใช่แบบพระพุทธรูปโดยทั่วไป
ตามหลักของพระของเนรที่ควรจะบูชาในวัด
นี่นะฮะ ผู้ใหญ่บ้านในฐานะฝ่ายปกครองก็ต้องไปตรวจสอบ
เพราะมีคนเข้าออกกุฏิของเนรอีก

พอสมเนรได้ยินว่าผู้ใหญ่มาว่าอย่างนี้

จากนั้นพระครูที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ท่านก็มาห้ามมาปรามมาเตือนอีกทีนึง
หลังจากที่เห็นว่าเนรไปฟ้องเจ้าอาวาส

ผู้ใหญ่บ้านบอกก็เพิ่งได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่าสามเณรรูปนี้คือสามเณรเป็กกี้เนี่ย

เชิญคนแปลกหน้าเข้ามาที่วัด

ก็ไปเตือนมาทีนึงแล้วว่าเอออย่างนี้มันไม่เหมาะสมนะ
ค่ะหนักข้อถึงขั้นสมเนรรูปนี้

โอ้โห ทั้งพระทั้งผู้ใหญ่บ้านมาวุ่นวายเหลือเกิน
เนรขอสร้างกุฏิใหม่ได้ไหม

จะสร้างกุฏิใหม่ไม่ให้อยู่กับเนี่ยกับพระกับเนรรูปอื่นเลย
บอกว่าเขาจะสร้างกุฏิให้เนร
ซึ่งไปอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนไปละลานเนร

มีการจุดทงจุดทูปทำเหมือนทำพิธีกลางคืนครับผม
ผมก็เลยมาตรวจแล้วผมก็ไม่ได้มาจับเนร

คือผมมาตรวจตามตามคำร้องเรียน
แค่นั้นเองแล้วผมก็มาตรวจแล้วผมก็ตักเตือนเนร
โดยถ้อยคำดีเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรเลย

เครื่องรางของขังแบบนี้ผมก็มีนะมีเหมือนเนรเลย

ก็มีเหมือนกันก็ยังคุยกันปกติ

เนรอยู่ในห้องเนี่ยมันเป็นที่ปิดนะ

ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ
ที่คุณวิรยุทธ์ไปดูที่กุฏิ

แท่นบูชาเทพจงเทพเจ้าอะไรต่าง

ดวงไม่ดีต้องมาดูดวงกับเนรเนี่ย

อย่างนี้ไม่เหมาะสมนะนี่ฮะพระ
ครูสมุสมชายผู้ช่วยจ้าวาดวัดผู้แคร์ครับ

บวชได้แค่สองเดือนไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย

พฤติกรรมผิดวินัยสงฆ์หลายอย่าง
ตั้งองค์เทพในกุฏิ
ทำพิธีเข้าทรงใบ้หวย
ไปเตือนก็ถูกเถียงนะครับ

ดุลยพินิษฐ์ของท่านเจ้าอาวาสก็แล้วกัน

เป็นสิ่งที่พูดง่ายว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนเนอะเราเราเป็นลูกตถาคตเราต้องเอา
ถามว่ารังแก่เราไม่ได้รังแก่

มันก็เศร้าใจนะ เนรมายืนเถียงพระมันก็มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ท่านผู้ชมครับ ต่อกันเลยนะฮะไม่ต้องย้อนมากนะครับสมณเณรเป็กกี้ที่วัดผู้แค
เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ชาวบ้านเขาร้องมาบอกโอ้โหคลิปนี้เนี่ยเห็นแล้วไม่สบายใจนะตั้งธงตั้งแท่นบูชาเทพเจ้า
ใบ้หวยทำเหมือนกับเป็นสำนักทรงผู้ช่วยเจ้าวาด
วัดมาเตือนก็เถียงใหญ่เลยเราถามสามเณรเป็กกี้วัยสิบเจ็ดปีนะครับสามเณรวันนี้เปิดกุฏิ ให้ที
ทีมข่าวของเราดูเลยนะครับ แล้วก็พบว่า
มีการบูชาจัดตั้งรูปปั้นเทพเจ้าไว้หลายองค์จริง
มีเสียรพระแม่รัศมีเสียรพระแม่กาลีองค์พระพุทธรูป
เสียรพ่อแก่เสียรปู่ตาวัว องค์ปั้นพระแม่กาลีองค์ปั้นปู่ตาวัว
อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะถวายน้ำนะบายสี
คือสมเนรเป๊กกี้บอกว่าทำแบบนี้ทุกวันนะทุกวันพระก็ยิ่งทำ
มงสวดมนต์แล้วก็มีชาวบ้านมาขอดูดวงด้วยอันนี้ยอมรับ
สมเนรเป๊กกี้บอกว่าเดินทางมาจากโคราชมาขอบวชที่วัดที่นี่ที่สระบุรี
ท่านเจ้าวาดเนี่ยเป็นคนบวชให้ผม แล้วส่วนตัวผมชื่นชอบบูชาเทพเจ้า ค่ะ
แล้วก็ชอบพิธีเข้าแบบพิธีกรรมเข้าทรงอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ชอบตั้งแต่ยังไม่ได้บวชเนร พอบวช ก็ความศรัทธาของผมผมก็เอามาตั้งเอามาบูชาไว้ในกุฏิ
ก็ถูกพระผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยมาห้ามไม่ให้ตั้งไม่ให้บูชาในวัด
ก็นี่มันนี่มันพื้นที่กุฏิผม แล้วผมก็มองว่าการบูชาองค์เทพเทพเจ้า
หรือว่าการกระทำของผมไม่ได้ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียอะไร
ผมงงว่าอ้าวทำไมบูชาเทวดา
มาว่าผมว่าเนรสี่สิบนะบูชาเทวดาทำไม

แต่ไม่ได้ว่ามาเข้าทรงดูเหมือนแต่ก่อน

ทางเจ้าอาวาสได้มีการโต้แย้งกับเราในเรื่องนี้ไหมครับ ไม่

เพราะเหมือนสองต่อสองมันดูไม่ดี

หมายก็แค่ส่งให้ คนรู้จักกันอย่าง

อะไรอย่างนี้ค่ะ

ผมยังไม่ได้ฟังจากปากท่านเจ้าวาดเองนะ

ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะทุกตรงอะ ค่ะ

ก็ดีจะได้มีเนรมีพระเยอะอย่างนี้นะไหมล่ะ

เป็นยังไงเพิ่งมาเห็นเมื่อวานที่เขาเถียงกับรองเจ้าอาวาสครับ

เสียงข้างข้างครูแล้วแบบ
ไม่น่าจะรับฟังเขามั่งแล้วเป็นเนรอะ แค่เป็นสามเณรเนี้ย
วิชาความรู้อะไรคือก็ไม่เหมือนพระที่เขาบวชมานานแล้วจะมาทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่
เขาเคยบอกแต่ว่าให้ไปขอพรแต่แต่ป้าก็ไม่เคยมาไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมายุ่งไม่เคยมาอะไรเลยมีแต่เขาบอกว่า

ไม่อยากจะเชื่อ แล้วอีกอย่างนึงเราไม่ชอบด้วยถ้าเขาเลิกทำก็ให้อยู่ถ้าไม่เลิกทำก็ไม่ให้อยู่
คือท่านจะเป็นเนรหรือเป็นพระเนี่ยท่านต้องทำให้ชาวบ้านเลื่อมสายศรัทธา ใช่ค่ะ
มีที่ยึดเหนียว แต่เป็นเนร ดันไปบูชาเทพเจ้า ดันไปดูดวงให้คน ค่ะ
บอกทำนู่นทำนี่ไม่ผิดนี่กุฏิของผม
คือท่านเจ้าวาดวัดเนี่ยท่านยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับท่านบอกท่านไม่เคยเข้าข้างสมเนรรูปนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องจะไปบูชงบูชาอะไรถ้าไม่ได้กระทบอะไรกับทางวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เรื่องการโต้เถียงกันก็ให้มาไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
แต่ว่าผมก็กราบเรียนท่านเจ้าวาดวัดผู้แคร์ว่ายังไงลองไปดูพฤติกรรมของเนรรูปนี้เพิ่มเติมให้มากขึ้นหน่อยก็แล้วกัน
เหมือนเบื้องต้นท่านก็อรุมอร่วยเตือนกันก่อนตักเตือนกันก่อนเคลียร์ใจกันก่อน
คือตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้ไงท่านอรุมอร่วยเนี่ยแล้วเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง
ก็ฝากท่านนิดนึงส่วนเรื่องนี้